ไปติดตามบรรยากาศการซ้อมขบวนพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุด
แล้วก็ผู้บัญชาการเหล่าทัพนั้นได้ลงไปตรวจเยี่ยม
กำลังพลที่ไปซักซ้อมในพระราชวิธีนี้ด้วยนะครับ

ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายจัดขบวน
พยุหายาตราทางสถลมาก
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

และให้กำลังใจกำลังพลที่ร่วมฝึกซ้อม
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พยุหายาตราทางสถนละมาก

ในพระราชวิธีบรมราชาพิเศษ

โดยเป็นการฝึกซ้อมรวมกำลังพล
และทุกส่วนปฏิบัติในริ้วขบวน

กรมทหารมหาดเล็กราชวรบรักษาพระองค์ที่สิบเอ็ด

มหาวชิลาลงกรบริณฑราเทพยาวรางกูล
นอกจากนี้ยังได้มีการฝึกซ้อมท่าปฏิบัติ
ริ้วขบวนตอนอำนวยการ
บริเวณหน้ากองอำนวยการฝึกด้วยครับ

ก็จะยังคงซักซ้อมอยู่ในที่ตั้ง
กรมฐานราบที่ สิบเอ็ด มหาดเล็กรักษาพระองค์
ไปอีกระยะหนึ่งแล้วก็จะทำการซักซ้อม
ในพื้นที่จริงภายนอกในวันที่
และ ยี่สิบแปด เมษายนครับ
ก็ในระหว่าง ห่วงของการซักซ้อมภายนอก
ก็ ขอเชิญชวนประชาชนที่ มีความสนใจ
ก็สามารถไปร่วมสังเกตการณ์

ผู้บัญชาการทหารบกได้ร่วมฝึกซ้อม
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ซึ่งเป็นขบวนกลางตอนพระราชยานด้วยนะครับ
สำหรับในครั้งนี้ยังเป็นการฝึกซ้อม
บนพื้นที่จำลองให้มีระยะทาง

ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ

ที่มีความกว้างประมาณ สี่ถึงห้า เมตร

ออกคำสั่งเริ่มการฝึกซ้อม
แบบรวมตามลำดับพระราชพิธีจริง

แล้วยาตราริ้วขบวนผ่านประตูพิมารชัยศรี

เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหน้าพระราน
พิสถิตมหาศรีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม แล้วกลับเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง
การซักซ้อมเป็นไปอย่างสง่างามสมพระเกียรติ
ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยได้ตรวจสอบพื้นที่และเตรียมการรักษาความปลอดภัยไว้อย่างเรียบร้อย
พร้อมขอความร่วมมือจากประชาชนคนไทยทุกคน
หากทราบข้อมูลข่าวสารใดที่ทำให้เกิดประโยชน์
และป้องกันไม่ให้งานพระราชพิธีเกิดความเสียหาย
ขอให้แจ้งไปทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ